มีอดีตนักร้องสาวไปแจ้งความที่กองปราบ
หลายครั้งแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงแบบปี ห้าแปด
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะอดีตนักร้องสาวก็ได้เดินทาง
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
บอกเป็นยศในพลเลยนะยศใหญ่เลยฮะ
คือเธอบอกว่าได้รู้จักกันปี ห้าแปด
แล้วก็ปี ห้าเก้า ตัวเธอต้องการจะขายที่ดินที่พัทยา
แล้วข้าราชการทหารติดต่อกลับมาอาสาที่จะช่วยเหลือ
แต่ก็ไปมาก็มีการชวนกันไป

แถมยังข่มขู่ด้วยนะคะว่าไม่ให้นำเรื่องราวทั้งหมดไปบอกใคร
โดยอดีตนักร้องผู้เสียหายก็บอกกับไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกว่าหลายเดือนก่อนเธอมีคดีความเรื่องญาติถูกอุ้มหายไป
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองขอนแก่น
ตอนนั้นตำรวจไม่ได้รับแจ้ง
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากนายทหารคนนี้ให้ช่วย ได้รับการช่วยเหลือ
เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตอนหลังเนี่ยมาเดือดร้อนเรื่องเงิน เพราะว่าจะต้องเอาเงินไปใช้ในเรื่องคดีความเลยไปขอคำปรึกษาอีก ทีนี้นายทหารคนนี้ก็ยินดีนะ ติดต่อนายทุนเงินกู้ให้ ครับ
จากนั้นมีการออกอุบายให้มารับเงินที่บ้านพักในค่ายทหาร
จากนั้นก็ใช้กำลังขืนใจจนสำเร็จความไคร่
คือเธอบอกว่าแทนที่จะช่วยเห็นนึกว่าจะช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แต่กลับกลายเป็นว่าบังคับข่มขืนเธออีกนะฮะ
แล้วก็บอกว่าห้ามนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปบอกใคร

เหตุการณ์ครั้งนั้นเธอบอกว่าเหมือนเป็นการสร้างตราบาป
ให้กับตัวเธอตลอดชีวิตเลยนะคะ
ทีนี้ก่อนที่จะกลับเขาก็กระทำเราอีก
โดยที่เราไม่ยอมเราขัดขืนเต็มที่แล้วค่ะ
ตั้งแต่ที่เขาทำมาฮะเขามีการล่วงเกินเราทั้งหมดกี่ครั้งได้ที่
ที่จังหวัดเขาเองส่งหวนเราก็พยายามบ่ายเบียงไม่ติดต่อเขาแล้ว
แล้วมากรุงเทพอีกค่ะเขาโทรมาบ้านเรากำลังทำ
เขาก็ถามว่าทำเสร็จแล้วยังเราบอกยังเราพยายามบ่ายเบียง
บอกว่ายังค่ะก็พยายามพูดดีด้วยเนื่องจากเขาเป็นคนมีอิทธิพล
แล้วเราก็กำลังมีปัญหาอยู่
แล้วถ้าเราสร้างศัตรูเพิ่มเราจะเป็นอะไรไปเมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบ
แล้วก็ห้ามมีใครเด็ดขาดสั่งเราอย่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ย
ระหว่างผู้เสียหายแล้วก็นายทหารคนที่มาแจ้งเรื่องนี้นะคะ
โดยเนื้อหาเนื้อหาในแชทเป็นการล่อลวง

แล้วก็เอาเนื้อหาแชทนี้ส่งให้กับตำรวจเป็นหลักฐานด้วย
คือเธอก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าในวันเกิดเหตุเป็นเวลาดึก
เธอเองก็พยายามขอเลื่อนนัดนะเป็นวันถัดไปได้ไหม

แต่ว่านายทหารยศในพลคนนี้ก็บอกว่าต้องมาวันนี้มาคืนนี้เท่านั้น
ทำให้ตัวเธอเองขับรถแล้วก็ไปถึงที่นั่นดึกเหมือนกัน
พยายามหาโรงแรมเพื่อพักผ่อน
แต่นายทหารคนนี้บอกรออยู่มานอนพักที่บ้านสิ
มาที่บ้านนี่แหละไม่ต้องไปพักโรงแรมที่ไหนเลย
แต่เมื่อไปถึงนะครับนายทหารคนนี้ก็ให้ไปนอนในห้องนอนของเขาเอง
ซึ่งตัวผู้หญิงบอกรู้สึกกลัวจะขอไปนอนห้องอื่น
แต่นายทหารคนนี้ไม่ยินยอมนะครับ
แล้วอดีตนักร้องชื่อดังคนนี้นะเผยกับสื่อมวลชน
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังต่อบอกว่าจากนั้นในช่วงเช้า
ตื่นมาก็พบว่านายทหารยศนายพลคนนี้
กำลังสำเร็จความไคร้อยู่บนตัวของเธออยู่
เธอก็ไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือใครได้
เนื่องจากมีลูกน้องของนายทหารคนนี้อยู่แถวนั้นด้วยเหมือนกัน

คุมอยู่จากนั้นนายฐานคนนี้ก็พาไปหา
นายทุนเงินกู้คนหนึ่งซึ่งปรากฏว่าพอไปถึง
นายทุนก็ไม่ให้กู้ยืมเงินอีกสุดท้ายเท่ากับว่า
เธอถูกหลอกลวงให้มาหาทหารยศนายพล
ซึ่งบอกว่าจะช่วยเหลือเธอเรื่องของการกู้เงิน
สุดท้ายกู้เงินก็ไม่ได้แถมยังถูกทหารยศนายพลเนี่ย
ข่มขืนอีกนะครับและหลังจากนั้นก็ถูกนายทหารคนนี้
ใช้กำลังข่มขืนจนสำเร็จความไคร้ในที่สุด
ในบ้านพักในค่ายทหารนี่สิ่งที่เธอเล่าให้ฟังนะ
ค่ะเบื้องต้นพนักงานสอบสวนนะคะก็มีการลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็แนะนำให้อดีตนักร้องสาวไปยื่นหนังสือ

เพื่อให้สั่งการลงมาดำเนินคดีเรื่องนี้ด้วยนะคะครับ
ส่วนทางด้านพลโทเดชอุดมนิชรัตน์

ก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีแต่ให้สัมภาษณ์สั้นนะคุณผู้ชม

ขออนุญาตยังไม่พูดในรายละเอียด
เพราะว่าจะขอดูเนื้อหาที่ไปแจ้งความก่อน
เพื่อที่จะพิจารณาเรื่องของการฟ้องกลับขณะนี้เนี่ย
ยังไม่สะดวกที่จะพูดถึงเรื่องของรายละเอียด
แต่ก็ถ้าเกิดเป็นประเด็นของข้อกฎหมายเนี่ย

ว่าจะต้องแจ้งความในระยะเวลาเท่าไหร่
แต่กฎหมายระบุเอาไว้บอกว่าคดีข่มขืนสามารถยอมความกันได้
แต่จะต้องแจ้งความร้องทุกข์ภายในสามเดือน

เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็ต้องไปพิสูจน์ความจริงทางกฎหมายค่ะ

เพราะว่าถ้าเกิดข่มขืนจะต้องไม่มีหลายครั้ง
พอเจอครั้งแรกควรจะไปแจ้งความไปตรวจร่างกายทันที
เพราะว่าหลักฐานต่างก็ยังคงอยู่

วันแรกที่เธอโดนข่มขืนคืนนั้น

ก็จะมาแวะมาที่บ้านเธอ
แล้วก็มีลูกน้องมาด้วยนะฮะดังนั้นเธอก็กลัวทั้งนายทหารคนนี้
กลัวทั้งลูกน้องด้วยและเธอก็ถูกนายฐานยศในพลคนนี้
ข่มขืนเรื่อยมานะครับ